นอนมาเลยฮะแต่นอนมาแบบนี้
ระวังจะไปนอนในโลงนะครับเพราะว่าชาวบ้านเขาถ่ายคลิปนี้ไว้
แล้วก็เอามาโพสต์กันคุณผู้ชมไปดูคลิปนอนมายังไงฮะ

คนขับรถตีคู่ไปก็ถ่ายไปก็เสียวไปแล้วก็ด่าไป

คือยังไงคะถ้าเกิดว่าง่วงมากก็นอนที่บ้านดีกว่าไหม
หรือว่าถ้าขับแบบนี้ก็ไปนอนที่อื่นนะฮะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อนายเกษดาโภคาพาณิชย
นำมาโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวของเขาพร้อมระบุว่า
แว้นโพนพิสัยกับฉากเสี่ยงตาย

ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเตือนสติน้องด้วยนะครับ
ในคลิปจะเห็นเด็กชายวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์
ในลักษณะนอนราบบนเบาะรถจักรยานยนต์
ตอนแรกผมดูไกลนึกว่ารถคันนี้ไม่มีคนขี่หรือเปล่า

เพราะว่ามันไม่เห็นเป็นแบบคนนั่งขี่
พอมาดูใกล้โอ้โหมันราบจริงนะ
นอนราบขี่แบบหวาดเสียวจริง
นึกว่าตัวเองเป็นซุปเปอร์แมนหรือไง นะฮะ
เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายกับรถคันอื่นนะครับ

มีผู้คนมาแสดงความคิดเห็นมากมาย

คนมาแสดงความคิดเห็นด่ากราดเลย
ด่าคนนี้ใหญ่เลยบอกว่าตายลูกใครหลานใครเนาะ
บักหล่าเอ้ยนะฮะบางคนบอกว่าขับดีโลกบ่จดจำ
แต่ส่วนใหญ่วิพากษ์วิจารณ์ว่าคือมันเป็นอันตราย
คุณต้องคิดถึงทั้งตัวเองและคิดถึงเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ

เพราะคลิปก็มีหมายเลขทะเบียนรถชัดเจนจะได้ไม่ต้องไปขี่และอันตรายที่อื่น